สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะปัญหาที่ชาวกรุงต้องเผชิญในวันนี้มากที่สุด
ก็คือค่าของฝุ่นละอองมันเกินมาตรฐานจริง
หลายคนเนี่ยจะออกบ้านบางคนเช็คผ่านแอปว่าค่าฝุ่นละอองตอนนี้มัน เท่าไหร่แล้ว
และก็เตรียม แมสออกมาด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากประชาชนทั่วไป ค่ะ ใช่
คนในวงการบันเทิงก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะคุณ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่หมอกหรือควัน ทุกคนเลย
แต่คือค่าฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐาน คือไม่ใช่หมอกเพราะว่าอากาศหนาวช่วงนี้นะ
ใช่แล้วค่ะและแม้ว่าจะยังไม่มีมาตรการใดจากภาครัฐอย่างเป็นทางการ
แต่เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เริ่มหาวิธีดูแลตัวเองบ้างแล้ว
ด้านคนบันเทิงเองก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็เสียงสะท้อนกับประเด็นนี้นะคะ
อย่างโอปอลปานิสราก็ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า
อากาศในกรุงเทพไม่ไหวแล้วจริงพร้อมฝากผู้มีอำนาจในเรื่องนี้เร่งแก้ไข
เพราะเป็นเรื่องอันตรายที่ใกล้ตัวประชาชน
เช่นเดียวกับผู้จัดละครชื่อดังนะคะพี่จ๋ายศินีก็ทวิตข้อความเสนอแนะ
เกี่ยวกับการลองใช้ฝนหลวงในการแก้ปัญหานี้ดู
ด้านสองนักแสดงดังนะคะอย่างคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณโตโนภาคิน
ก็ได้โพสต์รูปภาพและข้อความเพื่อรณรงค์ให้ประชาชน
ร่วมกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้สิ่งแวดล้อม
เพื่อร่วมแก้ไขปัญหามลพิษในขณะนี้เช่นกันนะคะ
พร้อมกับจะทำโครงการเก็บขยะในที่สาธารณะอีกด้วยค่ะ
โครงการหนึ่งคิดไว้แล้ว ผมอยากจะเก็บขยะทุกทุกเดือน
เดือนละครั้งถ้าเกิดว่าเก็บด้วยตัวผมเองนี่แหละคนแรกก่อน
เดี๋ยวผมจะลงไอจีบอกว่า บอกก่อนประมาณ สามสี่ วัน
ว่าผมจะไปเก็บขยะที่ไหนถ้าใครอยากจะไปเก็บช่วยก็ไปได้

ผมมาเห็นหลายที่ไงบางที่แบบใต้ใต้ทางด่วนอย่างเงี้ย
หรือว่าทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะบอก
แต่ว่าถ้าเหนื่อยถ้าไกลบ้านไม่เป็นไรผมเก็บเองก่อนได้

น่ารักถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาที่จะไปร่วมกิจกรรมคุณโตโน่
ง่ายเลยใกล้ตัวเก็บขยะที่อยู่เจอที่อยู่ใกล้ตัวของ
ทุกที่ที่เราเดินผ่านถ้าเราเจอขยะเจออะไรอย่างนี้
ก็เก็บทิ้งกันคนละไม้คนละมือ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีสิ่งเกาะสร้างค่อนข้างเยอะ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐานในตอนนี้

แมสออกมาก่อนจะออกบ้านที่มันมีค่า สองจุดห้า ป้องกัน สองจุดห้า นะ
ถูกต้องแล้วนะคะก็ป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะ
แล้วก็รักษาสุขภาพแต่ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันรักโลกของเราด้วยนะคะ